เพราะว่าที่เชียงใหม่เนี่ยเขามีร้านขนมครกชาววังโบราณ
ขายดีมากขายมากว่ายี่สิบปีแล้ว
ขนมครกเนี่ยต้องเป็นสูตรแบบโบราณนะ
มันถึงจะกรอบนอกนุ่มใน

เห็นไหมขึ้นเหนือไปเลยไปเชียงใหม่กันนะคะ

ช่วงกลางคืนก็จะมีอาหารการกินเนี่ย
เรียงรายแบบนี้ข้างทางเต็มไปหมดเลย

ขนมครกชาววังเจ้านี้ค่ะคุณผู้ชม

ค่ะได้สูตรความอร่อยหอมกลมกล่อม

ขนมครกมันจะกรอบนอกแบบนี้

ละมุนรสชาติเนี่ยก็จะหวาน
มันกลมมีสามหน้าให้เลือกแบบโบราณเลยคือ
หอมใช่ไหมฟักทองและข้าวโพด
ข้าวโพดนี้น่าจะชอบนะ ถูกต้อง

ใช่ดิฉันชอบมากนะคะ
เป็นรถที่ขายดีแล้วก็ยอดนิยมที่สุดเลยนะ
คุณคิดสภาพเดินผ่านไปแล้วกลิ่นของขนมครกเนี่ย
มันหอมฟุ้งบวกกับกลิ่นข้าวโพดโอ้โห
จะไม่หยุดแวะซื้อคงไม่ได้เนอะน้ำย่อยออกกันเลยทีเดียว
ชุดหนึ่งก็ขายไม่แพงค่ะเนี่ยค่ะคุณ
บาทเท่านั้นเองใส่กระทงแบบนี้ถูกแล้วก็อร่อย

โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวแวะเวียนกันมาบ่อยเลย
ถ้าสนใจจะไปอุดหนุนนะคะไปกันได้ค่ะ
ร้านจะอยู่ตรงหัวมุมของตลาดประตูเชียงใหม่

โอ้ฝรั่งมังคายังมาโอไอไลน์ขนม
เขาเปิดตอนเย็นนะคุณสี่โมงถึงสี่ทุ่ม

กระทงใบตองอะเห็นไหมเนี่ยคุณมันน่ารักมากเลยอะ
อร่อยด้วยเป็นสูตรต้นตำรับแบบโบราณด้วยนะคะ

ถูกต้องคนไทยกินดีฝรั่งก็ชอบชื่นชอบ

ขนมครกเขาจะเรียกว่าอะไรฝรั่งอะบ้านเขามีไหม?

เออคิดไม่ทันเลยอะ
ษาอังกฤษขนมครกว่าอะไรคุณผู้ชม เขามีไหมอะ ขนมครก
คิดไม่ออกอะ คิด